ครับ คือผัวกับเครียด เมียหนีออกจากบ้าน ทำยังไงจะเรียกร้องความสนใจให้เมียกลับมา อืม ครับ
นู่นฮะ เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์อะ ปีนขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชมสูงปรี๊ดสามสิบเมตรหวังจะให้เมียกลับมา ไปดูเลยครับ ทำไมคะ ปีนขึ้นไปบน ค่ะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีฮะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบ
ปั๊มน้ำมันที่ตะบนบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานีครับให้ลงมาข้างล่างซะคือ
เขาเนี่ยน้อยใจเมียครับคุณผู้ชมครับแล้วก็หนีออกจากบ้านไปเกือบหนึ่งเดือน
แล้วจนเกิดความเครียดที่หนีออกไปเป็นเมียนะอ่า ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับ
แต่เขาก็ไม่มีทีท่ามีท่าทีว่าจะยอมลงมาชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ช่วยกันตามหา
ญาติญาติให้มาช่วยเจรจาครับเขาก็นั่งบ้างยืนมั่งอยู่บนนู้นล่ะฮะ
ตำรวจจึงขอเบอร์โทรศัพท์ของเมียของเขา บอกเดี๋ยวจะโทรไปคุยให้
แต่เมื่อโทรไปเมียติดต่อไม่ได้ฮะตำรวจติดต่อเมียเขาไม่ได้
เขายิ่งหงุดหงิดนะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าถ้าติดต่อเมียได้เดี๋ยวจะยอมลง
ต่อมาครับญาติพาใครมาพาเมียมาไม่ได้นี่ครับ
ลูกยืนร้องไห้สงสารลูกเอ้ยนะฮะลูกชายมาให้มาช่วยคุยช่วยพูด
เกลี้ยกล่อมพ่อหน่อย ลูกเห็นพ่ออยู่บนเสาร้องไห้ครับ ค่ะ
ตะโกนพ่อลงมา พ่อจ๋าพ่อลงมาแต่พ่อไม่ลงฮะ เออ
พี่ชายเอ่ยน้องสาวเอ่ยญาติเอ่ยช่วยกันเกลี้ยกล่อมไม่ยอมลงครับนะฮะ
แล้วก็ตัดเพราะว่าพวกแก ไม่เข้าใจหรอก
แล้วไม่เคยสนใจฉันเอาแต่ด่าฉัน แต่เอาจริงนะ
เด็กอะมาเห็นสภาพพ่ออยู่แบบนี้แล้วเด็กเขาจำอะ
ไม่กี่วันมานี้เห็นลูกมาเรียก พ่อสองข่าวแล้วนะ เออ ครับ
ในที่สุดครับตำรวจนะฮะให้เพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ย
แล้วเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุดปีนบันไดขึ้นไปครับ
เอาน้ำไปให้เขาดื่มไม่รู้ว่าเอาน้ำเย็นเข้ารูป
คุยกันอีท่าไหนเขายอมลงมา เออเขายอมลงมานะฮะ
พอมานะครับมาเจอลูกชายเท่านั้นแหละครับ
ลูกชายโผล่เข้ากอดพ่อทันทีเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ลงมาแล้ว
นี่นี่ลูกมาโอ้ลูกเอ้ย โอ้นะนึกถึงลูกด้วยนะเดี๋ยวเมียก็มา
ครับเหตุการณ์นี้ตำรวจแล้วก็ญาติพี่น้องใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะครับ
เกลี้ยกล่อมนะครับจนเขาลงจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
อิดโรยแหละนะฮะอยู่หลายชั่วโมงตำรวจเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะครับ
พออาการดีขึ้นก็ให้ญาติเอาตัวกลับบ้านไป แบบนี้เขาทำแล้วเขาจะทำอีกนะฮะ